คุณผู้ชมเปลี่ยนบรรยากาศมาบ้าง
มาดูเรื่องของอะไรที่มันผ่อนคลาย

เขาบอกว่าการอยู่กับต้นไม้การปลูกต้นไม้
มันทำให้เรารู้สึกสดชื่นผ่อนคลายจากความเครียดได้
ซึ่งคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเองที่ดูตลอดข่าวเนี่ย
ส่วนใหญ่ก็ปลูกต้นไม้กันเยอะมากเลย

แต่วันนี้ดิฉันจะมาแนะนำต้นไม้ห้าชนิด
ที่ควรปลูกให้ห่างจากตัวบ้าน
เนื่องจากว่ารากมันจะไปช้อนชัยทำลายโครงสร้างของบ้าน
ทำให้บ้านเกิดปัญหาได้

ถ้าพร้อมแล้วติดตามกันเลยกับช่วงของ
ส่องทั่วไทยไปกับใบตองค่ะ
ไปเริ่มที่ต้นแรกเลยละกันนะ
ต้นแรกก็คือใบคุ้นแบบนี้เราชอบไปดูกันจังเลย
ต้นโพต้นโพค่ะ
ต้นโพถือว่าเป็นไม้มงคลที่อยู่คู่กับความเชื่อของคนไทยมายาวนานแล้วนะคะ
แล้วก็ด้วยความที่ต้นโพเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่ใหญ่มากเลย
มันก็เลยจะมีรากที่มั่นคงแข็งแรง
ดังนั้นเนี่ยพอมันเริ่มเจริญเติบโตนะมันก็จะเกาะให้เกิดความเสียหายของทางโครงสร้างบ้านได้
ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยปลูกเอาไว้ใกล้กับโครงสร้างของบ้านเอ่ยตึกเอ่ยอะไรแบบนี้นะคะ
และไม่ใช่แค่มีความเสียหายต่อโครงสร้างบ้านนะ
มันจะส่งผลกระทบต่อท่อน้ำด้วยนะ
ท่อน้ำที่อยู่ใต้ดินอะไรต่างแบบนี้
รวมถึงต้นโพเองอย่างที่เราทราบก็คือมันจะมีการผลัดใบบ่อย
ซึ่งต้องบอกว่ามันยากต่อการดูแลรักษาด้วยก็ต้องแบบมันกวาดพื้นอะไรอย่างนี้
เก็บกันหน่อยนะคะ ร่วงกราวเลยคุณ ถ้าล่วงทีล่วงกราวเลยนะ
ส่วนต้นที่สองอันนี้ยอดฮิตเลยปลูกกันเยอะแถวบ้านก็คือต้นขนุน
ขนุนคือต้นขนุนเนี่ยเขาบอกว่าเป็นไม้มงคลยอดฮิตที่คนนิยมปลูกเอาไว้ประดับบ้าน
เพราะเขาเชื่อกันว่าถ้าหากว่าใครเนี่ยปลูกขนุนจะทำให้ผู้อาศัยในบ้านเนี่ย
มีคนคอยหนุนนำสนับสนุนอุปการะจุนเจือเป็นเรื่องของความเชื่อ
ปลูกในบ้านจริงใช่แต่จะบอกว่าข้อเสียของเขาก็คือ
ใบมันร่วงบ่อยมากค่ะคุณแล้วก็เขาจะมีระบบรากที่แข็งแรงมากเช่นกัน
ซึ่งแน่นอนมันจะส่งผลต่อการทำลายระบบท่อน้ำบริเวณบ้าน
คือถ้าปลูกใกล้กำแพงกำแพงซุดได้นะ ได้จริงนะเดี๋ยวเราจะแนะนำว่าควรทำยังไงนะคะ
ส่วนต้นที่สามก็คือต้นจามจุรีหรือว่าต้นก้าม ปู นี่ โอ้นี่ก็ ต้น ใหญ่
ใหญ่ขนาดนี้คุณดูดิคือต้นจามจุรีนี้เป็นไม้ยืนต้นนะคะ
มีกิ่งก้านแผลขยายแล้วก็ให้ความร่มเย็นบังแดดได้ดี
หลายคนชอบปลูกในบริเวณบ้านเพราะว่ามันบังแดดนึกออกไหม
แต่ต้นจามจุรีเนี่ยนะมันใหญ่แล้วมันมีระบบรากที่แข็งแรงมาก
ดังนั้นพอมันเจริญเติบโตเนี่ยมันก็จะส่งผลต่อตัวบ้านให้เกิดความเสียหาย
จากการที่รากมันช้อนชัยลงไปได้เหมือนกัน
ส่วนต้นที่สี่ก็คือต้นตีนเป็ดหรือพญาสัตบันแบบนี้
เพราะอะไรมันเป็นไม้พุ่มขนาดใหญ่แล้วคนนิยมปลูกเพราะว่าดอกมันหอม
มันเป็นไม้ใหญ่ที่มีกลิ่นหอม และก็ยังเป็นไม้มงคลที่เชื่อว่าถ้าใครปลูกแล้วจะเสริมบารมีเป็นที่นับหน้าถือตา
แต่อย่าลืมนะคะว่าไม้ใหญ่ข้อเสียก็คืออะไรรากเขาก็จะใหญ่เช่นกัน
พอปลูกใกล้บ้านเนี่ยถ้าเกิดต้นไม้เจริญเติบโตแล้วใหญ่โตขึ้นเยอะโตขึ้นเรื่อย
มันก็จะช้อนชัยแล้วก็ทำลายโครงสร้างของบ้านจนบ้านเสียหายเหมือนกัน
อะมีอีกไหม สุดท้ายต้นนี้ยอดฮิตบ้านดิฉันก็ปลูก

ต้นมะม่วง ต้นมะม่วงค่ะต้นมะม่วงเนี่ยเป็นไม้ยืนต้นใช่ไหมเป็นผลไม้ด้วยออกดอกออกผลให้เราได้กินกันแบบอร็ดอร่อยอะคุณ ต้นมะม่วง
แล้วต้นมะม่วงต้นมันจะใหญ่มันจะสร้างร่มเงาให้กับเราด้วยเวลาคุณปลูกในใกล้บ้าน
แต่พอมันโตมันใหญ่จริงทั้งรากเอยลำต้นของเขาจะมีขนาดใหญ่ซึ่งมันก็จะไปทำลายโครงสร้างบ้านได้เหมือนกัน
คือวิธีการที่คุณจะปลูกต้นไม้ทั้งห้าชนิดนี้ไม่ใช่ว่าปลูกไม่ได้นะปลูกได้คุณผู้ชม
แต่เราจะแนะนำว่าถ้าเกิดคุณจะปลูกต้นไม้ทั้งห้าชนิดต้นที่เป็นต้นใหญ่รากใหญ่คุณควรจะปลูกให้ห่างจากตัวบ้าน
หรือบริเวณบ้านหรือใกล้ให้ให้ไกลจากต้นไม้พันธุ์อื่นประมาณ ห้าถึงแปด เมตร
ก็ระยะหนึ่งนะ ใช่ค่ะประมาณระยะหนึ่งอะ ซึ่งเขาบอกว่าเพราะการปลูกห่างออกจากโครงสร้างบ้าน
เรือนอาคารหรือต้นไม้อื่นมันจะไม่ทำลายโครงสร้างระบบรากไม้ชนิดอื่นด้วยนะคะ
คือถ้าเกิดว่าบ้านใครที่พื้นที่น้อยอาจจะลองเปลี่ยนเป็นต้นไม้อื่นที่มันไม่ได้แบบมีราก
หรือว่าเติบโตแข็งแรงขนาดนี้ก็ได้ก็ต้องคำนึงเรื่องของความปลอดภัยด้วย
เพราะว่าจริงต้นไม้ถ้ามันปลูกใกล้บ้านมันจะใช้เข้าไปแบบใต้แล้วจะทำให้บ้านดินซุด
แล้วบ้านก็จะมีปัญหาได้เหมือนกันนะคะ
ยังไงก็ดูแล้วกันเรื่องของทิศทางถ้าคุณสนใจจะปลูกต้นไม้ทิศทางชนิดของพันธุ์พืช
แล้วก็ความชอบของต้นไม้แต่ละต้นมันก็ไม่เหมือนกันนะจ๊ะ
อีกอย่างหนึ่งนะต้นมะม่วงมันมียาง เออได้ไปจอดรถอะไรไว้ใต้ต้นมะม่วงโอ้สนุกสนานล่ะค่ะ ใช่
ร้อยจุดล้างกันโหดเลยทีเดียว นั่นแหละสำคัญ